ดีนี่ทิชชู่เปียกเช็ดสะอาดลดการสะสมของแบคทีเรีย
สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สดใช่ไหมแล้วก็ใหม่แล้วก็ให้เยอะเดี๋ยว
นางเดินเข้ามานางกินข้าวอยู่ ให้เยอะด้วยค่ะคุณพี่คะ นะฮะ นางกินข้าวอยู่ น้องเห็นพี่ตั้งแต่ห้าโมง นั่นไงวันนี้มีการพักผ่อนนิดนึง หลับ เดี๋ยวเราเบรกสอง
ค่อยตื่น แต่บอกคนพี่หนุ่มอยากออกมาเพราะพี่หนุ่มกำลังดูแลแบบว่า ไม่ไม่ไม่หลับบนรถเถอะ ทำความสะอาด ไม่ใช่อันนี้ให้มดดำ
คนนี้คนนี้ ไหนใครวะ นะเราอัปเดตกันก่อนเลยใช่ไหม ก็อะไร พี่ดูอะไรกันอะในระหว่างนี้ ส่งไม่รู้

เธอก็ไม่รู้ในระหว่างนี้เรายอดกลับมาพุ่งเป็นสามร้อยอีกแล้วอะ
ซึ่งวันนี้นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
ก็มีการแถลงสถานการณ์ณวันนี้ในประเทศไทยนะคะ
ก็พบว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่ สามร้อยเก้า รายด้วยกันค่ะ
ซึ่งยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสมนะวันนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่ ราย
หายป่วยแล้ว หนึ่งหมื่นสองร้อยยี่สิบสี่ ราย แล้วก็ยังคงรักษาตัวในโรงพยาบาล สองพันแปดร้อยเก้า รายค่ะ
ยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด รายด้วยกัน
สำหรับผู้ป่วยรายใหม่ก็แบ่งเป็น หนึ่ง ติดเชื้อในประเทศ แปดสิบ ราย
ค้นหาเชิงรุกในชุมชน สองร้อยสิบ เจ็ด รายค่ะ ไม่ใช่
และ สาม ผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศแล้วก็เข้าสถานกักกันโรคอีก สิบสอง รายด้วยกัน
ซึ่งนายแพทย์ทวีสินก็มีการเปิดเผยถึงกรณีนี้ว่า
บอกว่าตนเองเนี่ยเป็นผู้สัมผัสของผู้สัมผัสอีกทอดนึงนะคะ
เนื่องจากว่ากลุ่มเสี่ยงสัมผัสกับผู้ติดเชื้อเนี่ย
เข้ามาทำงานในธรรมเนียบรัฐบาลด้วย
แล้วก็เป็นผู้ที่ทำงานใกล้ชิดกับตนเอง
ดังนั้นเนี่ยจะรีบเดินทางไปตรวจหาเชื้อแล้วก็กักตัว
กว่าผลจะออกมาว่าบุคคลกลุ่มดังกล่าวติดเชื้อหรือไม่
ซึ่งทางด้านนายชัยวัดบุญชวริตเลขานุการกรมประชาสัมพันธ์
ก็มีการกล่าวบอกว่าได้นำรถตรวจโรคติดเชื้อชีวนิรภัยพระราชทาน

ซึ่งมีทั้งผู้สัมผัสเสี่ยงสูง
ผู้สัมผัสปานกลางแล้วก็ผู้สัมผัสต่ำ
แต่ขณะนี้ยังไม่สามารถระบุจำนวนได้นะคะ
เพราะว่าต้องรอการสอบสวนโรคอีกครั้งหนึ่ง
วีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

ตอนนี้สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือออยเนี่ย
ก็มีการขึ้นทะเบียนรับรองวัคซีนของบริษัทแอสต้าเซเนก้าจำกัด
ภายใต้สถานการณ์ฉุกเฉินเรียบร้อยแล้วนะคะ
โดยรับรองทั้งที่นำเข้ามา
และผลิตภัณฑ์ที่ร่วมกับบริษัทสยามไบโอไซเอ็นจำกัดด้วย
ซึ่งก็จะส่งมอบวัคซีนล็อตแรกได้ในต้นเดือนกุมภาพันธ์
จำนวนที่มาเนี่ยนะคะห้าหมื่นโดส
สำหรับใบอนุญาตการนำเข้าแล้วก็ทะเบียนวัคซีน
มีระยะเวลา๑ปีด้วยกันค่ะ

ทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จะดำเนินการสุ่มตรวจวัคซีนก่อน
ว่ามีคุณภาพตามที่บริษัทเนี่ยกำหนดเอาไว้หรือเปล่านะคะ
ก่อนที่จะมีการนำไปฉีดให้กับประชาชน
จากนั้นบริษัทก็จะทยอยส่งวัคซีนที่เหลืออีก หนึ่งแสนห้าหมื่น โดส
ตามมาภายในเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายน

รัฐบาลสั่งไปสองล้านโดสยังอยู่ระหว่างการดำเนินการนะคะ
เพราะว่าทางประเทศจีนนั้นยังไม่ได้รับการรับรอง
มาตรฐานสากลแต่ว่ารับรองในสถานการณ์ฉุกเฉินเท่านั้น

เรื่องของการฉีดวัคซีนไม่ได้จบในครั้งเดียว
ยังคงมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องอยู่นะคะ
เพราะว่าเขามีฐานการผลิตในประเทศ
ทำให้เกิดความอุ่นใจในระดับหนึ่ง
ส่วนเงินทุน ห้าร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทที่รัฐบาลให้สถาบันวัคซีนแห่งชาติ
ก็เป็นแบบเดียวกับที่สนับสนุนให้ผู้ผลิตรายอื่น
แต่เลือกจาก ใช่เลือกจากบริษัทนี้มาก่อนหนึ่งที่
ปรากฏว่าวันนี้ถ้าสมมุติเราดูยอดของกรุงเทพ
เราจะเห็นว่าสิ่งหนึ่งวันนี้สำนักงานอนามัย
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ
รายงานว่าเข้าตรวจสอบโรคหรือสวอปเนี่ยนะครับ
แล้วก็ด่วนกรุงเทพมหานครนครเนี่ย
พบผู้ติดโควิดสิบเก้าเพิ่มเนี่ย
เชื่อมโยงมาจากมะตูมเนี่ยห้าคน
เพราะฉะนั้นในงานวันเกิดเซอร์ไพรส์เนี่ย
เซอร์ไพรส์ปาร์ตี้เนี่ยเนี่ยเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่า
ปรากฏว่าเชื่อมโยงดีเจมะตูมห้าคน
ก็คือทั้งหมดคาดว่าได้รับเชื้อโควิด
เมื่อวันที่เก้ามกราคม
ก็คือวัน surprise birthday มะตูมเนี่ยนะฮะ
โดยพบผู้เชื้อเพิ่มเติมในห้าคนล่าสุด

เพราะฉะนั้นเนี่ย ทั้งหมด วันนั้น

เพราะว่าวันนี้เขาบอกว่าผลการตรวจออกมาเนี่ยห้าคนจากงานวันที่
เก้า มกราคม
จนทำให้เกิดการแพร่ระบาดในวงกว้างดังนั้น
ขอให้อย่าตื่นตระหนกก่อนอย่างแรก
แล้วก็แต่ส่วนใหญ่ตอนนี้เขาบอกเขายอมรับหมดแล้วล่ะ
คนที่ไปงานวันนั้นกักตัวไปหมดแล้วทุกคน

สำหรับจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ในกรุงเทพวันนี้นะฮะรวมทั้งหมดกรุงเทพของเรามามีสิบสามคน
ก็มาจากการคัดกรองเชิงลุกในชุมชนห้าคน
แล้วก็ระบบเฝ้าระวังอีกประมาณแปดคน

ตูมวันงานวันเกิดมะตูมวันนี้
ก็คือห้าคน นะฮะที่เกี่ยวข้องด้วยกันอย่างนี้
เนาะ วันนี้พี่หนุ่มได้มีโอกาสได้คุยใช่ไหมคะ คุณมะตูมได้คุยได้มีโอกาสได้คุยไหมคะวันนี้ อะไรนะฮะ
ได้คุยนิดหน่อยครับได้คุยกันนิดหน่อย ก็แกก็มีอาการเจ็บหน้าอก
เริ่มแล้ว เริ่มแล้วเพราะที่ผ่านมานางบอกว่านางไม่ได้มีอาการอะไรเลย เริ่มรู้สึกใช่ไหม
เนี่ยแต่เมื่อคืนก็ คือนางเครียดนางก็นอนไม่หลับก็กินยานอนหลับไปหลายเม็ดเหมือนกันนะฮะนางเครียดพอตัวเลย
เอ้า ก็เดี๋ยวต้องไปนั่งรอดูนะครับว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะมียอดผู้ติดเชื้ออีกกี่ราย
เพิ่งคลายล็อกดาวน์สิบสามสถานที่ไปไม่ใช่เหรอคะ
ใช่เมื่อวานนี้เอง ก็
ก็คงจะเป็นจุดไป เนอะก็เดี๋ยวว่ากันไป
ตอนนี้ วัคซีนก็เซ็นเข้ามา
แล้วนะครับอย่างที่คุณรถเมย์บอกไปเมื่อสักครู่
แม่น้องชมพู่ก็ไปร้องด้วยนะว่าถูกคุกคามแล้วก็ด่าหยาบคายด้วยครับ
มาสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านกกอกจนสุดท้ายเนี่ยเขาต้องไปร้องเรียนนะครับ
เพื่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้องนั้นมาขับไล่ออกไปจากหมู่บ้าน ล่าสุดเลยครับ
นายประหยัดคูณมีท่านเป็นปลัดอาวุโสอำเภอดงหลวงพร้อมกับเจ้าหน้าที่ครับ
เข้าไปพูดคุยแล้วก็รับฟังปัญหาที่วัดบ้านกกอกนะฮะ
โดยนางสาวสาวิตรีแล้วก็นายอนามัยวงศรีชาซึ่งทั้งสองท่านเนี่ยนะครับ
ก็เป็นทั้งพ่อแล้วก็แม่ของน้องชมพู่ได้นำเอกสารหลักฐานนะครับ
กว่ายี่สิบชุดครับไปร้องเรียนกับทางเจ้าหน้าที่
ทางด้านแม่ของน้องชมพู่ก็ระบุนะครับว่า

แต่วันนี้แม่ทนไม่ไหวแล้ว
ก็เลยนำเอาหลักฐานเนี่ยนะฮะมาให้
ซึ่งเป็นข้อความแล้วก็ข้อมูลที่กลุ่มยูทูบเบอร์เนี่ย
เอาไปลงแล้วก็ด่าแบบหยาบคายที่ผ่านมาไม่เคยคิดที่จะโต้ตอบเพราะต้องทำมาหากินแต่คนกลุ่มนี้ไม่ยอมหยุดนะครับก็ยังเข้ามาเหมือนแบบ มามาตอนร้านขายเปิดขายผ้าเนี่ยนะก็เข้าไป ป่วนบอกว่าขายผ้าราคาแพงบ้าง คุกคามไปทุกเรื่องนะฮะจึงอยากให้ยูทูบเบอร์นั้นออกไปจากหมู่บ้านซะ
เนี่ยครับขณะเดียวกันครับทางด้านคุณอัจฉริยะเรืองธนพงศ์นะครับ

ก็นำเอาหลักฐานแผนที่เอาพิกัดพื้นที่ก่อสร้างการสร้างพญานาค
ในป่าสงวนดงภูพานจำนวนหกแผ่นเนี่ย
เข้าไปพบกับทางพันธุรกิจเอกกฤษณะสุขสมบูรณ์นะฮะ
ท่านเป็นรองผู้บัญชาการกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

กับทางลุงพลหรือว่าชัยพลวิพาพร้อมกับพักพวก
ในความผิดนะฮะตามพรบป่าสงวนมาตรา สิบสี่
ห้ามไม่ให้ผู้ใดนั้นยึดถือครองทำประโยชน์
หรืออยู่อาศัยในที่ดินก่อสร้าง
แพ่วถางเผาป่าทำไม้
เก็บหาของป่าหรือกระทำด้วยประการใด
อันเป็นการเสื่อมเสียแก่สภาพป่าสงวนแห่งชาติ
หลังมีการก่อสร้างพญานาค
และสิ่งปลูกสร้างอื่นนะครับ
ซึ่งทางในอัจฉริยะก็ยังเปิดเผยนะครับว่า

กฎหมายเนี่ยระบุนะครับบอกว่าห้ามเปลี่ยนมือ
แต่ลุงพลเนี่ยไปให้สัมภาษณ์ว่า
ซื้อต่อมาจากปู่ในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท

อีกทั้งที่ดินทุกแปลงในหมู่บ้านกกอกเป็นป่าสงวน

ที่ให้อยู่อาศัยหรือว่าทำการเกษตรได้ก่อนปี สองพันห้าร้อย
แต่ลุงพลเนี่ยเพิ่งจะเข้ามาพักอาศัยในปี สองพันห้าร้อย
แล้วก็ยังมาก่อสร้างพญานาคในปี สองพันห้าร้อย
ยืนยันนะคะว่าตนเองนั้นไม่ได้แจ้งความแบบมั่วซั่ว

ก็ไม่ได้ขออนุญาตจากกรมป่าไม้

ล้มทับคนตายใครมันจะไปรับผิดชอบ

แล้วก็ยังถือด้วยนะครับว่าเป็นการสร้างความงมงายให้กับประชาชน
โดยเอาความเชื่อความศรัทธาประชาชนนั้น

เกิดแล้วเสร็จก็ต้องเป็นแลนด์มาร์คนะคุณแม่

ไม่มีวิศวกรในการก่อสร้าง

แล้วล้มคืนขึ้นมาเนี่ยทำยังไง
เป็นล้านนะเนี่ยไม่ได้เป็นแสนนะฮะองค์นี้
โหแม่ใหญ่ แล้วดูงานที่ตรงนี้เขาห้าม มันเป็นเขตป่า
ไปดูนะครับว่าจะเป็นยังไง นอกเหนือจากทางไม้ไปแล้ว ดูสิ
คือลุงพลแกอยากสะสมบุญบารมีหรือเปล่าคะตั้งพญานาคสะสมบุญบารมี
เขาก็ส่วนใหญ่ฉันก็เห็นเขาไปสร้างริมโขงกันนะเธอ
อืมเดี๋ยวมันจะมีเรื่องของเงินบริจาค อันนี้มุกดาหาร

เดี๋ยวก็ต้องดูเพราะเขาบอกว่าเคยเห็นบัญชีลุงพลน่ะ

เมื่อกี้นี้ที่แองจี้ถามว่าเขาผ่อนปลน
ใช่ไหมฮะว่าผับบาร์เปิดได้ไหม
วันนี้ยังไม่มีประกาศฉบับใดยกเลิกมาตรการห้ามดื่มแอลกอฮอล์
หมายถึงว่าคุณยังไม่มีการขายเหล้ากันอยู่นะฮะ
แล้วก็ยังให้นั่งรับประทานอาหารในร้านตามกำหนดเวลาเดิมคือระหว่างหกโมงเช้าถึงสามทุ่มเท่านั้น
คือห้ามขายเหล้ากันอยู่ปกตินะครับ
เพราะฉะนั้นผับบาร์ยังเปิดไม่ได้แน่นอนอันนี้คือ
ก็จะมีผ่อนปลนบางอย่างเท่านั้นเอง
จะต้องแบบลองเช็คอีกประมาณสักสิบสามอย่างด้วยกันนะคะ
ซึ่งก็มีผ่อนปลนทั้งหมดก็คือบอกว่าสถานที่อื่นเนี่ยในลักษณะเดียวกันคือตอนนี้ผับบาร์ยังเปิดไม่ได้
ร้านอาหารยังมีการจำหน่ายเหล้าไม่ได้เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นก็ติดตามกันไป
อะไรบอกว่าอย่างพวกร้านนวดอะไรอย่างนี้เปิดได้แล้ว
ใช่ถามแล้วเขาจะไม่ได้ติดที่แกมมี่
ไม่ได้ติดที่แกรมมี่แต่ว่าเขาเป็น
เอาคุณแม่ที่สามร้อยสามสิบเอ็ดคนทั้งตึกตรงนี้เขาแจ้งแจ้งผลแล้วไม่ใช่เหรอคะ

ไม่มีใครติดเลยสักคนหนึ่งนะครับ
วันนี้เราจะเห็นกันอย่างหนึ่งว่าเดี๋ยวจะมีเงินเยียวยา สามพันห้าร้อย บาท
แต่ที่คนประเด็นเขาบอกสามพันห้าร้อยบาทเนี่ย

อย่างครั้งที่แล้วเดือนละห้าพันบาทเนี่ยมันเป็นเงินสดถูกต้องไหมฮะสามเดือนเนี่ย
แต่คราวนี้สามพันห้าร้อยบาทเนี่ยเขาก็จะโอนเงินให้
แต่ก็จะไปใช้จ่ายเหมือนคล้ายกับคนละครึ่ง
เอาง่ายคือการแบบว่าหักไปเรื่อยกินข้าวก็หักกินน้ำก็หัก

ก็ปรากฏว่าวันนี้จากกรณีเพจเฟซบุ๊คแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมเนี่ย
นัดทำกิจกรรมที่กระทรวงการคลังวันนี้แหละ
โดยระบุว่าจะยื่นหนังสือเพื่อทวงคืนงบสถาบัน
กองทัพเพื่อนำมาเยียวยาประชาชนอย่างถ้วนหน้าและเสมอกันนั้นล่าสุดครับ
กระทรวงการคลังครับเขาก็บอกว่าได้มีคำสั่งนะฮะจากสำนักงานปลัดกระทรวง
การคลังเนี่ยให้ปิดประตูปิดประตูเข้าออกหลักของกระทรวงทั้งหมดให้เหลือ
เพียงประตูประตูเดียวนะฮะเพื่อให้รถของเจ้าหน้าที่เนี่ยภายในกระทรวงเดินทาง
เข้าออกนอกจากนี้ก็ยังมีการจัดเจ้าหน้าที่เนี่ยจากกองบังคับการตำรวจ
นครบาลสองกว่าสี่สิบคนเนี่ยเข้ามาดูแลความเรียบร้อยในพื้นที่ของกระทรวง
การคลังฮะต่อมาครับแน่นอน พานุพงษ์จาดนอกนะฮะเออ หรือไม้เรารู้จักกันในนามไม้เนี่ยแหละ
ผู้นำกลุ่มชุมชนเนี่ยร่วมตัวยื่นหนังสือถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังทำ
ผู้อำนวยการสำนักงานประหลัดกระทรวงการคลังเพื่อทวงคืนงบประมาณ
กองทัพกว่าสองแสนล้านบาทให้นำมาเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบ
จากสภาวะเศรษฐกิจของการแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า
เขายื่นข้อเสนอสามข้ออย่างนี้
เยียวยาประชาชนอย่างถ้วนหน้าเท่าเทียม
โดยให้รัฐเนี่ยเยียวยาประชาชนผู้ที่มีอายุสิบแปดปีขึ้นไป สิบแปดปีขึ้นไป
ด้วยเงินรายได้พื้นฐานนะฮะถ้วนหน้าเดือนละ สามพันห้าร้อย บาทเป็นสามเดือน
เพราะว่ารัฐบาลก็ประกาศไปแล้วว่าเขาเยียวยาสองเดือนเดือนละสามพันห้าร้อยบาท
แต่เนี่ยสิ่งที่เขาไปเรียกร้องคือขอเดือนละสามพันห้าสามเดือนนะครับ
แล้วก็บอกว่าสองให้นำเข้าแล้วก็กระจายวัคซีนโควิดสิบเก้า
แก่ทุกคนอย่างเท่าเทียมเป็นธรรมและทันท่วงที
พร้อมควบคุมการแพร่กระจายของโควิด
รวมทั้งเสริมสร้างความมั่นใจและเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ

ลดหรือช่วยอุดหนุนค่าคลองชีพประชาชน
ทั้งค่าน้ำค่าไฟรู้สึกว่าเดี๋ยวเราค่าน้ำค่าไฟ

มีมาตรการลดค่าน้ำค่าไฟกันอยู่แล้ว
ทุนลดต้นทุนค่าครองชีพของพวกเราของประชาชนเนี่ยนะครับทั้งขาดสาธารณูปโภคค่าไฟ
ฟ้าค่าประปาค่าอินเทอร์เน็ตอย่างที่เมื่อวานเรานำเสนอกันไปนี่สิ่งที่เขาเรียกร้องค่าโดยสาร

ออนไลน์ด้วยอันนี้คือสิ่งที่เขาพูดอย่างนี้นะครับวันนี้ที่กระทรวงการคลังก็เป็นประเด็นกันอยู่พอสมควรเนาะ นะฮะแต่ก็เอาจริงๆคือไม่ได้รุนแรงวันนี้ไม่ได้ อืมเนาะ
รุนแรงแค่ไปยื่นหนังสือนี่ก็ไม่ได้มีคนมาเยอะแยะอะไรเลย
วินาทีนี้ก็ไม่ควรไปรวมตัวเอาตรงก็คือไปยื่น
เขาก็คือทุกอย่างดูวันเกิดมะตูมเนี่ยตอนนี้มันเป็นอย่างเป็นทางการแล้วว่า
ขนาดคนไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นด้วยนะ
เซอร์ไพรส์ยิ่งเซอร์ไพรส์กว่าวันนี้ก็เลยแบบการชุมนุมเนี่ย
มันจะต้องเขายังไม่ชุมนุมกันพอสมควร
ครั้งนี้ก็จะเห็นว่าเฉพาะมีบางคนที่ไปยื่นหนังสือ
ข้อเรียกร้องอย่างที่เราบอกเมื่อกี้สามข้อ
นั่นคือข้อเรียกร้องที่แบบว่าที่เขาเรียกร้องกันก็ออกมา

เมื่อวานต้องหลายวันแล้วแต่ว่าวันนี้มันเห็นชัดขึ้น

ฝังเข็มฉันฝังเข็มตรงนี้ เออ ฝังเข็ม เสียงแหบใช่ไหม พี่มดเขาใช้วิธี

ปกติถ้าไปดูหลังพี่มดบางทีก็เป็นจ้ำนะคะอ๋อไม่ได้อะไรนะ
คุณไม่ควรจะเอาเข็มฝังหรอกทำไมน่าจะเป็นตะปู
รอให้คนทำของใส่เธอนะ

แล้วเวลาที่คนทำของใส่เธอเวลาปากเธอเสียอย่างนี้นะ
คนก็เสกหนังควายเสกตะปูแล้วเขาก็ดึงตะปู

ตรงไหนเนี่ยไอ้การที่บอกว่าเออผมเป็นห่วงคุณ
บอกอย่างคุณจะได้หายเร็วอย่าเอาเข็มเอาเป็นตะปู
หนุ่มระวังนะมันเข้าท้องแล้วปวดท้อง
ไม่รู้ตัวนะเพราะว่าศัตรูเธอเยอะนึกออกป่ะ
แม้ฉันเนี่ยฉันเนี่ยศัตรูไม่ค่อยเยอะอย่างเธอเนี่ยศัตรูเยอะ
เวลาที่มันเข้าท้องปุ๊บควายก็หนังควายอยู่นี่เขาก็

ผม ตะปูเห็นไหมตอนนี้เขาทำได้หมดอะหนุ่มเห็นไหมล่ะ โอ้โห
ต้องรอดูเลยนะถ้าพี่หนุ่มหน้าดำขึ้นมานี่สงสัยเลยนะเนี่ยเอ้า
พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้า
หนุ่มจะตื่นแล้ว ลูกค้าหัวร้อนตื่นอยู่นะไม่ได้หลับตื่นอยู่
ตื่นแล้วเดี๋ยวเริ่มตื่นแล้ว กินบุฟเฟ่

ถูกปรับเงินเขาไม่ได้ปรับเงินโกรธ
เขาไม่ได้ปรับเงินด้วยเขาแค่บอกว่าเดี๋ยวจะเอา
ใส่ถุงให้ เทลงโต๊ะเลย อ่า

สงสารลูกสาวคุณแม่ที่เป็นลูกสาว

ผิวดูดีมีออร่าแบบเบลล่า
คงแบบอู้เป่าเค้กกันใหญ่ อุ้ยอุ้ย

เหมาะแล้วที่คุณแม่จะเล่นการแสดงอังคารคุมโปรงวันนี้

คือแบบรู้ว่ากล้องกำลังเลื้อยเข้ามาแล้วพูดออกมาให้มีประเด็นอะ

กูจะตบเอาเอาเอาโบงยัดปาก เดี๋ยวนะ
รซีรีส์เก่งอย่างเงี้ย คืนนี้ไง เอ้าพี่มดดำเล่นละครนะคะ ช่วยช่วยเปิดดูกันหน่อยนิดนึงวันนี้ ในเธอเล่าให้ฟังที่เมื่อกี้เนี่ยไทยรัฐนิว
โชว์เมื่อกี้ที่เขาตัดเป็นคดีที่มีคนพูดถึงกันเยอะ

เอาพี่ไปฝังใช่ไหมล่ะต้องถามนู่นถามไหม
จี้เล่าสิเป็นยังไงคดีก็ไม่รู้หนูดู
ในไทยรัฐนิวโชว์แหละ เออเมื่อกี้เนี่ยคนบอกว่าคดี
น่าสนใจ ถามน้องคนนึงเขาถามว่าพี่ไปไหนพี่หาย
ไปน้องก็บอกตรงว่าอ๋ออยู่ในบ่อเกิดก็อยู่ในอยู่ใน
บ่อเกอะอะแล้วน้องแล้วน้องรู้ได้ไงว่าพี่อยู่ในบ่อเกอะอย่าบอกว่าน้องเป็นคน
ทำนะ อ้าวคุณแม่ก็ต้องรอดูในไทยรัฐนิวโชว์ไหม โอ้ไทยรัฐนิวโชว์ก็จะได้ เอาอันนี้ก่อนเรื่องนี้
ก่อนลูกค้าหัวร้อนกินบุฟเฟ่ไม่หมดถูกเหมือน

คือเรียกว่ากลายเป็นเรื่องที่ถูกวิภาควิจารณ์อย่างมากนะครับ

คือหลังจากเพจเพจหนึ่งเนี่ยนะครับเขาได้มีการลงมา

ก็คือเป็น
ปิ้งย่างพรีเมียมซีฟู้ดอาหารญี่ปุ่นอันนี้เขาโพสต์ภาพ
บอกว่าลูกค้าหลังถูกปรับเงินแต่จริงไม่ได้ปรับ
โดยระบุบอกว่ากราบขออภัยผู้ที่มาใช้บริการในช่วงเย็นนี้ด้วยนะครับ
ที่ต้องมาทนเห็นพฤติกรรมของผู้มาใช้บริการท่านหนึ่ง
ชุดดำโวยวายด่าพนักงานเหตุเกิดจากเพราะทานไม่หมด
เนี่ยนะฮะพนักงานก็จะมีการบริการห่อกลับให้พร้อมกับน้ำจิ้มด้วย
แต่ผู้ใช้บริการท่านนั้นเทอาหารลงบนโต๊ะ
แล้วก็บังคับให้พนักงานก้มกินอาหารพร้อมกับตะโกนลั่นร้านบอกว่ามึงกินสิ
พี่ครับน้องก็ทำตามหน้าที่นี่นะฮะทุกอาชีพมีเกียรติ
พวกเรามีความสุขที่ได้ให้บริการและรักศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของเรา
ล่าสุดนะฮะนาย ทัปนพงศ์ถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะฮะ
เกียรติชัยพัฒนะอายุสามสิบแปดปีเป็นเจ้าของร้านบุฟเฟ่เนี่ย
เปิดเผยบอกว่ามีคนมาใช้บริการทั้งหมดสี่ท่านด้วยกันนะครับ
เป็นผู้ชายสองผู้หญิงสองเมื่อครบกำหนดเวลากินก็คือสองชั่วโมงนะครับ
ผู้ใช้บริการเนี่ยก็เรียกเก็บเงินทางร้านเนี่ยนะฮะ
ถ้าเรียกเก็บเงินแล้วเนี่ยแต่ยังทานเหลือนิดหน่อยเนี่ย
ไม่มีการปรับกันนะครับแต่ถ้าทานเหลือเยอะ
ทางร้านก็จะถามผู้ใช้บริการว่ายังทานต่อไหวไหม
ถ้าห่อกลับเนี่ยมีค่าบริการแล้วก็ค่าปรับนะ
ซึ่งผู้ใช้บริการทั้งสี่ท่านนี้โดนปรับ
เพราะทานกุ้งดองน้ำปลาเหลือหกตัวว่าอย่างนั้นอ่า
แล้วพยายามจะเอาจานเนี่ยมาทับเอาไว้
พนักงานก็เลยถามว่าจะห่อกลับไหม
อ่าปรากฏว่าผู้ใช้บริการที่เป็นผู้ชายเนี่ยได้ยิน
เขาก็ลุกขึ้นยืนแล้วเทอาหารลงบนโต๊ะ
พร้อมกับบอกพนักงานว่า มึงกินสิ อ่า อืม
พนักงานก็ตกใจเพราะเขาต้องทำตามหน้าที่
พอห่อเสร็จก็เอาใบเสร็จให้ดูก็มีค่าห่อร้อยยี่สิบบาท
ชายคนดังกล่าก็โวยวายอีกอ๋อโดนปรับด้วยนี่หว่าเออ
ก่อนจะเดินออกไปนะฮะจากนั้นเนี่ยตอนกลางคืนก็โทรมาข่มขู่อีกทีหนึ่งนะครับ
จึงตัดสินใจไปแจ้งความด้วยนะฮะ
ทางด้านน้องพนักงานก็บอกว่าผู้ใช้บริการทานกุ้งดองน้ำปลาเหลือ

ตนเองก็ไปถามผู้จัดการร้านบอกว่าจะเอายังไงดีตรงนี้ต้องปรับตามเรทไหม
ก็เลยเดินไปหยิบกุ้งดองน้ำปลาเนี่ยเพื่อมาห่อ
แต่เขาก็เทกุ้งน้ำปลาลงโต๊ะแล้วเขาก็บอกว่าเก็บกินได้เลย
ตอนนั้นตกใจมาก เขาก็ว่างั้นนี่
ได้ข้อมูลมาแล้วนะบอกเลยเนี่ยคือ
น้องชายเพิ่งพ้นคุกมาแล้วก็มาอยู่กับบ้านพี่เนี่ยห้าวัน
จู่เนี่ยน้องชายก็ น้องชายเขาก็บอกว่าแปลก แปลกว่าเดินเนี่ยไปขอทรายของคนข้างบ้าน น้องชาย
อืมนะฮะเพื่อนบ้านเฮ้ยแปลกแปลกทำไมมาขอปูนขอทราย

ก็เลยโทรไปบอกน้องสาวเขาอีกคนนึงไปแจ้งความซะนะ
ก็ตำรวจบุกไปถามว่าพี่ชายไปไหนคำตอบสุดช็อกเลยฮะว่าอยู่บอกเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เวียงเก่าจังหวัดขอนแก่นนะฮะ
ก็มีการจับกลุ่มเนี่ยนายวีรพลผลเจริญอายุห้าสิบปี
ชาวขอนแก่นนะฮะในข้อหาฆ่าพี่ชายมาทำการสอบสวนเนี่ย
พร้อมทั้งลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานทั้งหมด
เขาเล่าอย่างนี้เมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ยน้องสาวของนายวีรพลผู้ต้องหาเนี่ย
เข้าแจ้งความที่สพเวียงเก่าเนี่ยว่า นายวีรพลพี่ชายคนกลางก่อน
พี่ชายคนกลางเนี่ยถูกจับข้อหาบุกรุกป่าแล้วก็พ้นคุกกลับมาอยู่บ้าน
กับนายมีเดชผลเจริญอายุหกสิบสามปีซึ่งเป็นพี่ชายคนโตเนี่ยนะฮะ
ไปสี่ห้าวันปรากฏว่ามีปากมีเสียงกันเสียงทะเลาะกันในบ้าน
จากนั้นจุดที่แปลกจุดที่คดีนี้คนเริ่มให้ความสนใจคือ
เพื่อนบ้านไม่เห็นนายมีเดชอีกเลยเว้ย ไม่เห็นอีกเลย
ชาวบ้านยังพบความผิดปกติที่เกิดขึ้นคือในบ้านของนายวีรพลเนี่ย
เขาขุดบ่อเกลอะเอาไว้นะฮะที่อยู่อยู่ข้างบ้านอะ
อยู่ดีมาขอปูนขอทรายจากเพื่อนบ้านมาผสมเพื่อจะปิดปากบอกเกลือ
แค่นั้นอันนั้นแหละคือจุดจุดจุดน่าสงสัยชาวบ้านก็ไม่กล้าเข้าไปดูฮะ
ถามว่าเพราะว่านายวีรพลเนี่ยเป็นคนขี้โมโหพูดจาโผงผางจึงไม่มีใครชอบคุยด้วย
นะฮะแต่ได้แต่โทรศัพท์ไปบอกน้องสาวซึ่งน้องสาวเขาอีกคนเนี่ยอยู่ต่างจังหวัด
บอกว่าเฮ้ยไปแจ้งตำรวจซะนะน่าจะมีเรื่องแปลกปรากฏว่ามาถึงปุ๊บ
ตำรวจมาถึงก็งงถามว่าพี่ชายหายไปไหน พี่ชายอะก็คือมีเดชหายไปไหน
เขาตอบว่าไงรู้ป่ะ เอาไปเก็บไว้ในบ่อเกลอะ เอาไปเก็บไว้ในบ่อเกลอะ ไม่รู้ครับ อ๋อ
ระวังนะหนุ่มไม่รู้เยอะเนี่ยนะครับ ระวังคุณมาถามผมผมก็บอกผมไม่รู้
ไปไหนอยู่ใน บ่อเกลอะ บ้างนะหนุ่มนะระวังนะนะฮะ ผมยังไม่ได้อ่านข่าวนี้ อืม
เขาบอกว่าตอบไปเลยว่าเอาไปเก็บไว้ในบ่อเกลอะแล้วก็ปิดบ่อไปเรียบร้อยแล้ว
ตอบแบบนิ่งเลยอะมันก็เลยเป็นคดีขึ้นมาจากนั้นก็ไม่ยอมพูดอะไรอีกเลย
เจ้าหน้าที่ก็ประสานเจ้าหน้าที่มูลที่สว่างขอนแก่นเนี่ยเข้ามาขุดบ่อเกลอะนะฮะ
แล้วก็นำช็อกกว่าคือเจอร่างอยู่ในนี้เม
เขาก็เลยงงกันบอกสอบสวนก็บอกว่าสาเหตุของการทะเลาะวิวาสเนี่ย
จากกรณีทรัพย์สมบัติของพ่อแม่หลังจากที่พ่อแม่เสียชีวิตกันไปเนี่ย
บ้านหลังเก่าก็มีนายมีเดชอาศัยอยู่เพียงคนเดียวเมื่อนายวีรพลออกจากคุก
ก็มาอาศัยอยู่ด้วยกันสองคนพี่น้องนะฮะส่วนพ่อนั้นก็ไปอยู่บ้านอีกหลังนึง
สองคนพี่น้องเนี่ยมาอยู่ด้วยกันก็ทะเลาะกันพี่ชายก็ได้ถูกน้องชายเนี่ย
ใช้ของแข็งทำร้ายจนตายคือเขาจนจนเสียชีวิตเนี่ยนะฮะ
จากนั้นน้องชายก็เอาศพของพี่ชายเนี่ยไปฝังไว้ในบ่อเกลอะดังกล่าว
เรื่องต้นเนี่ยก็คือซ่อนเล้นศพนะครับหรือทำลายศพหรือส่วนของศพเนี่ย
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปอันนี้ก็เลยเป็นคดีที่มีคนพูดถึงกันเยอะเหลือเกิน กายเปื่อยยุ่ยท้อง
แข็งทำร้ายที่ท้ายทอยกระโหลกแตกยุบ เนี่ยนะครับ อ้าวโอเคคุณผู้ดำ อืม
เอาเรื่องของเจ้าพ่อเขาใหญ่สิที่เขาลือกันเนี่ย

ถ้าสมมุติใครเป็นศิลปินยุคเก้าศูนย์อะไรอย่างนี้

อยู่ดีปุ๊บเขาก็ไปรับปากกับไปไปบนกับเจ้าพ่อเขาใหญ่มั้งว่าขอให้นู่นได้นู่น

ตอนนั้นเขาถ่ายละครเขาบอกเขาเคยไปกลับไปเขาใหญ่แล้วแบบว่า
เหมือนเฮ้ยมาไหว้เราสิมาแก้บนสิแล้วไม่ทำตาม
ปรากฏกลับมาชีวิตพลิกผันไปเลย

นั่นก็คือครั้งหนึ่งที่เราเคยนำเสนอในรายการมูไนท์
แต่อันนี้มันเกิดจากกรณีที่มีนักท่องเที่ยวเสียชีวิตอยู่ใต้ผาเดียวดายจำได้ไหมฮะ
ที่เมื่อวานเรามีการนำเสนอข่าวว่ามีคนตายเนี่ยอยู่ที่ใต้ผาเดียวดายเนี่ย

แต่สรุปแล้วเป็นสองคนนะฮะที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ย
ต่อมาทราบชื่อคือนายทัชพงศ์อายุเพิ่งยี่สิบเจ็ดปีเอง

ด้านบนเนี่ยก็พบรถจักรยานยนต์สีเทาดำนะฮะ
หมายเลขที่เป็นสี่สี่แปดสี่เนี่ยกรุงเทพมหานครจอดอยู่
คาดว่าน่าจะเป็นรถของผู้ที่ประสบวัติเหตุ

ทำให้ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของชาวบ้าน
ในพื้นที่ว่านี่แหละคืออาถรรพ์
เนื่องจากนักท่องเที่ยวเสียชีวิตในพื้นที่เนี่ย

ในรอบในรอบสองสัปดาห์คือตกแล้วอาทิตย์ละคนอะ
ผู้เสียชีวิตรายล่าสุดนั้นเกิดวันที่ยี่สิบหกมกราคม
ซึ่งตรงกับวันที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
เขาบอกเป็นวันเป็นวันที่อุทยานแห่งชาติเขา

ก็คือทำบุญใหญ่อะเจ้าพ่อเขาใหญ่แบบ

วันเกิดแล้วก็วันที่จะทำบุญใหญ่ประจำปีของเจ้าพ่อเขาใหญ่

ล่าสุดครับปากช่องทามอายุทยาแห่งชาติเขาใหญ่
ได้แจ้งประชาสัมพันธ์ว่าขนาดนี้ได้ปิดจุ่มจุดชมวิวผาเดียวดายชั่วคราวนะฮะ
ตั้งแต่ ยี่สิบสอง มกราเป็นต้นไป

อันนี้คือคุณไม่สามารถไปได้แล้วอากาศยังไงก็แล้วแต่
ลานผากล้วยไม้ลานการเต็นต์ลำตะคองก็ไม่ได้นะฮะ
แล้วก็แต่นักท่องเที่ยวเนี่ยยังสามารถขึ้นมาเที่ยว
ตามแหล่งท่องเที่ยวต่างบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ได้ตามปกติ
หากนักท่องเที่ยวไม่ได้มาจากพื้นที่สีแดงก็สามารถไปเที่ยวกันได้นะฮะ
อีกเรื่องหนึ่งอันนี้ไปที่อินโดกันบ้าง
ปกติเนี่ยถ้าสมมุติเราเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันก็จะมีวิธีการให้อาหารแตกต่างกันไป แต่คนนี้ พี่ อืม เลี้ยงสัตว์เลี้ยงไง

เนี่ยปลาปลามังกรตัวขนาดนี้เธอตัวใหญ่กว่าขาเธออีก

เท่าแขนเท่าขาเนี่ย บ้าไม่แล้ว

ปลาใหม่ก็ให้ใส่ด่างทับทิมฉันก็ใส่ใหญ่เลยเธอ
จริงพี่เอาน้ำมาแล้วก็เอาวางไว้อย่างนั้น
เอาน้ำทิ้งไว้อย่างนั้นก่อนยังไม่ต้องทำอะไรสักพักนึงก็ได้

ฉันโง่ฉันกลับมาเอ๊ะไม่ทำอะไรดีนะใส่ด่างทัพทิมดีกว่า
ปลาป๊อกเลยค่ะ เลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรไม่ได้จริง

ดูดิ ขาคนอะ คุณแม่ทั้งบ่อเหลือ โอ้สงสารเขา แม่ในบ่อเหลือกี่ตัวเนี่ย

สิบกว่าตัว บาปเนอะ

แล้วเดี๋ยวปลาจะแข็งแรงไงเธอ ปลาป๊อกค่ะ ฉันก็กลัวปลาสกปรกไงเธอ
มันเป็นที่น้ำพี่ก็พักน้ำไว้พอแล้ว

ฉันใส่เขาบอกว่าปึ้งไอ้ฉันก็ลืมไปเขาว่าให้ใส่แค่สองสามช้อนนะเธอเนาะ ใช่เพราะ
เพราะฆ่าเชื้อโรคไงด่างทัพทิมมันเป็นฆ่าเชื้อโรคได้ไง

หนุ่มตัวแล้วปลาตัว สิบปีแล้วอะ นี่ปลาที่เคยเลี้ยงมาตั้งนาน

ไม่ทำไมคุณไม่อ่านให้มันดีๆก่อนว่าเขาให้ใส่กี่ช้อน
รุษไงเธอคุณแม่ขาปลา บ่อจะสะอาดต้องใส่ด่างทับทิมก่อนกับคุณแม่
ไม่แต่มันใส่ทั้งที่มันมีปลาอยู่ไงจริงมันต้องเอาปลาไว้ข้างนอก

ก็ใช่มันถึงตายไงคือจริงอะน้ำมาแล้วเอาด่างทับทิมใส่ก่อน
แล้วทิ้งน้ำไว้ก่อนอย่าเพิ่งเอาปลาลงไปไม่ใช่ใส่ปั๊บปลาลงไปอยู่ในนั้น
คนไม่ต้องเอาปลามาให้แล้วนะคนติดต่อเอาปลามาให้ฉันไม่เอา
มันบ่อตายปลาตายหมดสงสารปลา
เลี้ยงที่เหลือไว้ก่อนใจเย็นนะ

ก็ดูศึกษาให้มันดี

อันนี้พี่ลองเอาไปทำดูได้แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยอาจจะดีเท่าไหร่
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาทำเอางงกันเลยทีเดียว
สำหรับสาววัยสิบเจ็ดปีคนนี้

แสดงให้เห็นว่าเขาให้อาหารน้องสัตว์ที่เขาเลี้ยงเนี่ย
โดยสัตว์เลี้ยงของเขาที่พูดถึงนั้นเป็นยุงค่ะ
เลี้ยงยุงเอาไว้ เออดูสิ เขาโพสต์คลิปพร้อมมาเขียนแคปชั่น เลี้ยงยุง
บอกว่านี่คือวิธีที่ฉันให้อาหารสัตว์เลี้ยงของฉันเจ้ามอลลี่
โดยในคลิปเจ้าตัวเนี่ยนะคะ เขานำขวดแก้วนี่นะอะพี่ลองดู เขาเลี้ยงทำไมอะ
ที่ภายในเนี่ยมีเจ้ามอลลี่อยู่เห็นไหมคะ แล้วก็เปิดฝาออก เปิดฝาออกแล้วก็คว่ำปาก ก็คือยุงเนี่ยนะ
ขวดเอาไว้ตรงขาเนี่ยให้เจ้ามอลลี่มันดูดเลือดอย่างสบายใจ
งงเหมือนกันหลายคนเออหลายคนก็สงสัยบอกว่าเธอเลี้ยงเจ้ามอลลี่จริงหรือเปล่าอะ
หรือว่าแค่ทำคลิปให้มันเป็นกระแส
พบว่ามีคลิปเกี่ยวกับเจ้ามอลลี่อยู่หลายครั้งเลยทีเดียว

ไม่รู้เขา ให้กินเลือดตัวเองเลี้ยงยุงเพื่ออ๋อแต่บางทีตามห้องแลบเขาเลี้ยงยุงนะเธอ ห้องแลบ ไม่แต่อืมอันนั้นเขาห้องแลบ อันนี้เขาเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงเลยเลี้ยงยุงแล้วก็เปิดขวด อันนี้เขาเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยง
ออกมาให้เขา เออดีแล้วลูกอยู่ชื่ออะไรนะเขาเลี้ยงชื่อ แล้วใครเลี้ยง มอนรี่ อ่านไปตั้งนานหนุ่มไม่ได้ เอ่อผู้หญิงคนนี้ ไม่มีชื่อ เจ้าของผู้หญิงไม่ได้ ไม่มีชื่อ

คนบ้าสร้างบ้านเองสอง

บางคนก็ไปขอนอกบ้านพี่ด้วยใช่ไหม
มีไหม ยืนขอข้างนอกอะ ก็ใช่อะสิ แต่ตาฉันตุยหมดเลยเด้อ ดูสิแล้วเช้ามาฉันไม่ได้นอน
นั่ง ไม่คำถามแต่ ไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยอยู่ดีคุณแม่ ไม่ตอนแรกอะหนู รู้ ไม่รู้ได้ไง

ว่าเอ๊ะอะไรยังไงไปส่งเสริมการประมงหรือเปล่า

ปลามังกรเธอซื้อให้ฉันหรือเปล่าวะตอนนั้นน่ะ ไม่ใช่

นั่งจิตตกแต่เช้าอู้ตายปลาตาย

มีรูปนางบนรถรถเมย์ด้วย

แต่หน้าคุณน่าจะตรงอยู่ตรงล้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หนุ่มพี่หนุ่ม ไม่ใช่ รูปพี่ก็มี น้อง เห็นอยู่ พี่หนุ่ม รูปเธอก็อยู่เต็มบ้านจริง เธอรู้ป่ะว่า หน้าตึกแก
มี่ฉันบอกว่าไงรู้ป่ะให้เด็กทีมงานฉัน

เวลาขึ้นหน้าตึกแกไม่ชอบมาขึ้นหน้าตึกไปสาบแช่งกัน

แล้วพอหน้าคุณแม่กลับมา ไม่แล้วใช้เซวาหน้าเลยเรียบไง เปลี่ยนเรื่องปลาเป็นเรื่องอะไรอีกแล้วแองจี้ เออเดี๋ยวก็มีรูปฉันเซวาเบรกสี่ทุกวันแล้ว นี่ นี่ เอาเอาเอาเอา
พอ อันนี้ด้วยท่านี้ด้วยท่าไหนคุณท่า
ไหนคุณทำท่าไหนนะ ท่านี้ อะไรอย่างนี้
อย่างนี้ หนุ่มว่างเหรอ ว่างไหม

แม่งติดทั่วบ้านทั่วเมืองขึ้นทางด่วน

เดี๋ยวต่อไปนี้ใครเห็นใครเอาไข่เน่าเครื่องหน่อยนะฮะ

เดี๋ยวกลับมา อืม

เออไม่หรอกสงสารปลาไงปลามันคงงง
ไม่ต้องซ้ำเติมได้ไหม

ฉันไม่น่าเผลอเล่าเลยจริง

ไหนว่าเอาต่างรถทิมไปใส่ตอนที่ปลาอยู่
ไอ้ปลาก็คงจะไหว้ของมันสบายอยู่เนอะ

เรื่องโมเดลลิ่งหื่นที่หลอกเด็กมาทำอนาจารย์ซึ่งมีคนได้รับผลกระทบ
เขาบอกตอนนี้ร้อยคนหนึ่งร้อยคนนะครับแต่สุดท้ายมีรายงานว่าโมเดลลิ่งหื่นอย่างที่เราเมื่อวานเราได้เห็น
คุณบุ๋มก็ได้ออกมาโพสต์ทันทีว่าแม้ว่าตำรวจจะคัดค้านการประกันตัว
เพราะเชื่อแน่ว่ามันมีของกลางรูปต่างที่แอบซ่อนอยู่เนี่ย
จะเอาไปทำลายเขาจะกลับไปทำลายแต่สาร
ก็ให้ประกันตัวออกนะครับ
การจะจับคนร้ายเข้าคุกสักคนวงเล็บ
ทั้งที่เขาทำร้ายเด็กผู้หญิงเป็นร้อยคน

เข้มแข็งมากขนาดไหน

จากนี้จะรอดูว่ามีผู้ใหญ่คนไหน

บอกเลยว่างานนี้ไม่จบที่คนเดียวแน่

นางปนัดดาก็ออกมาไลฟ์สดเปิดใจอีกครั้งนึงว่า

ฝากข้อความไปถึงน้องพิธีกรคนสวย
ชื่อย่อนอหนู

นี่หนูจะเจอพี่บุ๋มป่ะวะเดี๋ยวต้องถามนางแล้วแหละ
ไม่ไม่ได้เจอแต่เดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะโทรไปถาม
พิธีกรนอนหนูระวังนะจ๊ะ
ฉันรู้ว่ามีใครแอบช่วยมันอยู่
ซึ่งเป็นหนึ่งในขบวนการให้เขาเลี้ยงดู
ตเคยเลี้ยงดูคุณหรือยังไงก็ตาม
แต่อะไรชั่วก็คือชั่ว

หนูต้องแยกแยะนะลูกปนัดดาบอกอย่างนี้ไปฟังเสียงนางสักนิด หนุ่มนะนะเดี๋ยวเธอต้องอ่านข่าวนะ อะมามามา

บุ๋มก็กำลังคิดนะว่าถ้าเกิดพูดไปเดี๋ยวคนก็จะหาว่าเห็นไหมว่าพ่อแม่เด็กอะ
ผลักดันลูกอยากให้ประกวดหรืออะไรก็ตาม จริงๆอย่าไปโทษอย่างนั้นค่ะ
อย่างที่ผมพูดไปเมื่อวานว่า คนที่มีความฝันอยากจะเป็นดารา
อยากจะเป็นนางแบบ อยากจะเป็น มันไม่ผิดนะ
เรามีสิ่งที่รัก เรามีสิ่งที่ชอบ เรามีสิ่งที่อยากจะเป็นได้นะ
แต่มันผิดที่คนชั่วต่างหาก ที่เอาผลประโยชน์กับตรงนี้ไป
ไปทำเรื่องชั่วๆส่วนตัว ดังนั้น

ไม่พอดีเป็นเหมือนเป็นแบบฟิลเตอร์
เจอไงเธอมันทำให้หน้าเราใสเนอะอ๋อเข้าใจแล้ว
ดังก็มีเหมือยตูที่พี่เอชอบใช้

เหมยตูกับสโนที่พี่เอชอบใช้

เลยอะแต่ไม่รู้ว่าชื่อจริงชื่อเล่นไงพี่เมย์อ๋อเออใช่เราก็ไม่รู้ว่าชื่อจริงชื่อเล่น
คุณไอเชียเป็นอะไรอะเมเชียร์ที่คำพรฉันเห็นเข้าโรงพยาบาล
เจอฉันเองอะ เพิ่งเจอพี่เมื่อวันอังคาร ใช่ ไปถ่ายรายการเหรอ
ใช่นางมากับแฟนนาง เออเนี่ยเกิดอุบัติเหตุกับเชียร์ที่
ไม่เอาบางทีนางน้อยใจไปกัดนางเยอะไม่กัดแล้ว
ต่อค่ะเจที่กำพร ไม่รู้เรื่อง เนาะ คือแฟนคลับก็ส่ง
กำลังใจให้น้องเชียร์นะคะหลังจากที่มีการ เกิดพลาดท่าขาพลิกในกองละครก็เลยทำให้เอ็นข้อเท้าเนี่ยอักเสบ เจ้าตัวก็มีการโพสต์รูปนะคะขณะนั่งอยู่บนรถเข็นก็ระบุว่า เชียร์เนี่ยต้องกราบขออภัยทีมงานละครแล้วก็รายการในช่วงนี้ด้วยนะคะ จากเหตุขาพลิกในกองละครเมื่อคืนผลคือเอ็นข้อเท้าอักเสบค่อน อืม อืม อืม
ไม่ใช่กำลังคุยเรื่อง นางเสียมเก่งมาก พี่คุยเรื่องรายการเร็วบอกด้วย ไม่ใช่ คุยกันไง เมื่อกี้เห็นอยู่ ส่งซิกกันสุดฤทธิ์เนี่ยอย่างเงี้ยแสดงว่าเขามีพิรุธแล้วเขาจะคุย เรื่องความลับ ใช่
สักอย่างกันอยู่ แล้วก็เป็นบุคคลที่สาม เออ กำลังเฟิร์ม เขาคุยกันอยู่ มีข่าวล่าที่เขาแบบ อยากจะไอ้นี่กันสองคน เขารู้สึกว่าเขาแบบอยากช่วย
สงสารเกรงใจอะไรก็ช่วยกันใหญ่เลยอะไม่ช่วยไม่ช่วย

พิมพ์ริพายเนี่ยโพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊กเป็นคาถาพารวยที่ยึดเป็นคติประจำใจ
คิดดีทำดีเมื่อไหร่ที่รู้ว่าทำผิดให้รีบกลับตัว
พูดจริงทำจริงบูชาพ่อแม่ให้เกียรติลูกน้อง
ซื่อสัตว์กับลูกค้าจดจำบุญคุณคนให้แม่น
รับผิดชอบลูกเลี้ยงดูบริวาร
นี่นะฮะทำงานจนกว่าจะทำไม่ไหว
เหนื่อยพักได้แต่อย่าหยุดกำหนดอนาคตตัวเอง
คาถารวยรวยแน่มึงจงรวย
งานนี้ทำเอาแฟนเข้ามากดไลค์เลย

ชวนเขาสิ นางไม่ออก

เหมือนพิธีกรคนอื่นที่เขาชอบนะ

คุณผู้ชมรอดูว่าจะไปออกอันไหนได้ก่อน

แต่นางไม่ยอมออกทีวีฉันเป็นผีบ้าอะไรก็ไม่รู้

คนดูเต็มเลยตอนนี้
คนดูนางแบบบ้าหรือเปล่า อะ

เอาไปออกกันเลยครูสิตา
อ๋อที่ไปไหนแล้วเธอ ไปไหนแล้วเธอ หายไปไหน
ชุดนอนที่ใส่แล้วแบบเอาเงินปลอมมาใส่
ก็หายไปไหนแล้ว ก็ไม่รู้ไงไง ไปไหนแล้วเธอ

แป๊บนึงเดี๋ยวมาใส่ไข่กันต่อค่ะ

ล้างบ่อปลาด้วยด่างและพิมพ์มาเลย

ต้องหาคนที่เชี่ยวชาญทางด้านบ่อปลาด้วยนะคะ

กลับมาเจอกันใหม่วันจันทร์เนาะ พักผ่อนเสาร์ อาทิตย์นะ ค่ะ สวัสดี ค่ะ สวัสดีครับ